เมื่อกี้คุณผู้ชมถามมาตั้งแต่ต้นรายการมีข่าวจอนนี่มือปราบไม่มี
ผมก็ตามอยู่และเห็นใจเขามาก
เพราะว่าแม่ยายกับลูกสาวของพี่จอนี่มือปราบนะฮะ

พี่จอห์นนี่เนี่ยฮะไลฟ์ไปตลอดทางเลยครับลองดูฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยผมหน่อยเด้อ
ลูกสาวผมใส่ตัวหายใจไป
รอรับให้ผมเนี่ยนะโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์

กำลังสิเขาสว่างเปิดทางให้ผม

พี่น้อง รถลูกสาวผม เปิดทางให้ผมนะผมขับรถน้ำคนลูกสาวผม
ไม่เคยเห็นพี่จอนนี่เป็นแบบนี้ครับ
พี่จอนนี่มือปราบคนดังไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คครับ

เพราะว่านางลำไพรศรีบุระแม่ยายกับเด็กหญิงยมนพรศรีสมพงศ์ลูกสาวของพี่เขา
ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนครับอาการสาหัส
ตอนที่พี่เขาไลฟ์อยู่บนรถขับตามรถฉุกเฉิน
มุ่งหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นี่ฮะลูกสาวตัวน้อยนะครับ
คือตอนไลฟ์เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาบอกช่วยเปิดทางหน่อย
แล้วฝากถึงคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลช่วยลูกสาวพี่เขาหน่อยนะฮะ
รถเข้าสู่ตัวเมืองอุบลแล้วนะครับ
ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกนะครับจนถึงโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ทั้งสองคนถึงมือหมอแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง
โอ้โหคนเข้าไปดูนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนในไลฟ์ของพี่เขานะฮะ
ล่าสุดจอนี่มือปราบโพสต์เฟซบุ๊คครับ
บอกคุณหมออยู่ระหว่างการช่วยลูกสาวในห้องไอซียู
บอกว่าขอให้หนูพ้นขีดอันตรายนะลูก
พ่อรักและยืนเคียงข้างหนูตลอดนะ
ภาวนาช่วยลูกผมทีครับ
น้องพาขวัญตอนนี้อยู่ในห้องไอซียู
ใช้เครื่องหายใจผลสแกนสมองและช่องท้องเบื้องต้นไม่มีเลือดออก
น้องยังดิ้นเป็นระยะชีพจรออกซิเจนปกติอยู่
หมอต้องประเมินอาการน้องเป็นระยะส่งกำลังใจและภาวนาช่วยลูกสาวผมที
ส่วนแม่ยายนะครับส่งไปที่โรงพยาบาลวารินชำราบ
อาการยังทรงนะฮะท่านแขนหักขาหัก
นะครับเดี๋ยวต้องสแกนกันอีกรอบนะฮะ
เอาล่ะผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนของพี่จอนี่เอาใจช่วยครับ
ขอให้ทั้งสองท่านปลอดภัยครับพี่จอนนี่ฮะ
ขอส่งกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ